เรื่องของการทายผลฟุตบอลโลก

หรือว่าส่งก่อนหน้านั้นก็ได้
หรือว่าใครทายทีมไหนส่งไลน์มาคุยมาบอกหน่อยสิ
เพราะว่าจะพาไปดูบรรยากาศที่จังหวัดนครสวรรค์

มีประชาชนเนี่ยนะฮะเขาเอาปรายศนียบัตรมานะครับ
ที่ไปทายผลฟุตบอลโลกอะมาส่งดิ มาส่ง
ที่ทำการปรายศนีย์กันอย่างต่อเนื่องตลอดทั้งวันเลย

ก็ปิดรับปริศนียบัตรกันไปตอน๖โมงเย็น
จากนั้นก็เขาจะเร่งประทับตรานะครับ
แล้วก็จะส่งมาที่โอ้โหโกดังของไทยรัฐเราพร้อมแล้วนะ
ผมเห็นเขาเตรียม เตรียมพื้นที่กัน ยิ่งใหญ่จริงๆอะ ใช่ อืม ค่ะ

ไปรษณียบัตรไทยผลฟุตบอลโลก สองพันยี่สิบสอง ก็ทะลุเป้า
ชาวกำแพงเพชรไปซื้อปรายศนียบัตร
แล้วก็ร่วมลุ้นทายผลฟุตบอลโลกกว่าเจ็ดแสนฉบับอะ
จังหวัดจังหวัดเดียวจะจะล้านแล้วอะลองคิดดูมันจะมหาศาลแค่ไหนอะ
และจากการสำรวจนะครับเพราะว่าส่วนใหญ่
โอ้คนกำแพงเพชรเชียร์ฝรั่งเศสนะ
อ๋อเหรอเออ
ส่วนที่ร้อยเอ็ดโค้งสุดท้ายนะครับ
ก็ประชาชนไปซื้อไปรษณียบัตรทายผลฟุตบอลโลกกันเหมือนกันนะครับ
ก็คึกคักไม่แพ้กันที่หน้าที่ทำการไปรษณีย์ร้อยเอ็ดนะครับ
ส่วนใหญ่เป็นผู้สูงอายุนะที่นี่นะมานะ
มาเลือกซื้อส่งทายผลกันที่หน้าไปรษณีย์เลย
คือมีเจ้าหน้าที่เนี่ยเขามาช่วยไอ้สแตมป์ไทยรัฐเลขที่หนึ่ง
ถนนวิภาวดีเนี่ยเขาสแตมป์ให้สะดวก

ใช่นะครับ เออนี่ นะฮะ เนี่ยเหรอเนี่ยเหรอ เออดีเนาะ สะดวก ค่ะ

มีคนสนใจซื้อปรายศนียบัตรมากถึงหนึ่งแสนฉบับเลย

อ่านี่แหละค่ะเมื่อคืนนะคุณผู้ชมก็ปิดรับกันไปเรียบร้อยแล้วนะคะ
สำหรับไปรษณียบัตรทายผลแชมป์ฟุตบอลโลก สองพัน
แฟนบอลชาวไทยก็แห่ลุ้นโชคกันล้นหลามเลย
ก็อย่างที่พี่เบิร์ตบอกไปซื้อปรายศนียบัตรกันนะ

ไปเข้าโกดังแล้วนะเออที่สำนักงานใหญ่ไทยรัฐกรุ๊ป
เตรียมกระบวนการในการคัดแยกต่อไปค่ะและแน่นอนว่าพี่เบิร์ตคืนนี้แล้วฮะ
ครับ เอ้ย คืนนี้สี่ทุ่มป่ะ เออ เราจะรู้แล้วว่าแชมป์ฟุตบอลโลก สองพันยี่สิบสอง
จะเป็นใครระหว่างอาร์เจนตินาแน่นอนว่าหลายคนก็คงรู้ว่านำทัพโดยเลโอเนลเมสซี่
ฝรั่งเศสใครล่ะเอ็มบาเป้เซ่เออคืนนี้เตรียมแข่งขันกันที่สนาม
ลูซาอิลไอคอนิกสเตเดียมที่กาตาร์สี่ทุ่มตรงนะคะ กิจกรรมในการส่งไปรษณียบัตรทายผลนะคะ
ฟุตบอลโลกที่ไทยรัฐกรุ๊ปและ สิบสอง พันธมิตรร่วมกันจัดเตรียมของรางวัลมากมายย้ำอีกที
รถยนต์ทองคำนะคะแล้วยังมีเนี่ยของอื่นๆอีกด้วยและมีมูลค่ารวมกว่าสิบห้าล้านบาท
แจกให้กับผู้โชคดีที่ทายถูกว่าทีมชาติไหนจะคว้าแชมป์ฟุตบอลโลกในปีนี้
บริษัทปรายศนีย์ไทยจำกัดการันตีนะคะว่าปรายศนียบัตรทายผลทุกใบ
เขาย้ำพี่เบิร์ต จะไม่ตกหล่นแน่นอน อ่า

ใช่ค่ะเจ้าหน้าที่ปรายศนีย์ไทยจากที่ทำการปรายศนีย์ทุกสาขา
จะมีการไขตู้เก็บปรายศนียบัตรแล้วจัดพิมพ์โปสการ์ดออนไลน์ด้วย
ที่มีการลงทะเบียนกันมาผ่านแอปพลิเคชันพร้อมโพสต์
นำรวมใส่รถขนส่งทั้งหมดค่ะ
แล้วทยอยส่งมอบไปที่โกดังสำนักงานใหญ่ไทยรัฐกรุ๊ปแล้ว
หลังจากนี้จะเข้าสู่กระบวนการคัดแยกและตรวจสอบความถูกต้อง
แน่นอนว่าเขาต้องตรวจสอบก่อนถูกไหมว่า
คุณเนี่ยระบุชื่อที่อยู่คุณถูกต้องชัดเจนไหม
สองที่สำคัญเราบอกแล้วใช่ไหมว่าคุณต้องเขียนมาด้วย
ไม่ใช่เขียนชื่อที่อยู่มาแต่ไม่มีทีมที่คุณเชียร์
อันนี้ก็ไม่ได้นะคะอะ ครับ
ก็นี่แหละค่ะจะมีการคัดแยกตรวจสอบความถูกต้อง
แล้วก็จะประกาศรางวัลพร้อมกันภายในเดือนกุมภาพันธ์ปีหน้า
โดยการประกาศรางวัลนะคะทางหนังสือพิมพ์ไทยรัฐค่ะ
คุณผู้ชมนะคะก็สามารถอ่านรายละเอียดเงื่อนไข
กติกาและของรางวัลต่างๆเพิ่มเติมได้เลยที่

ผมก็พูดฝรั่งเศสได้ตั้งแต่ท้อง